เวลาเราอ่านข่าวไฟไหม้นะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
เวลาเราจะประเมินว่ามันจะเสียหายหนักขนาดไหน

นานไหม ไหม้ นานไหมกว่าจะดับได้เนี่ยใช้เวลานานไหม อันนี้สองชั่วโมง ใช่กว่าจะดับได้อ่าอ่าโอ้
แล้วก็จำนวนรถดับเพลิงที่เข้าไปเนี่ยสิบคัน

ไม่ต้องพูดเลยดอมเอ้ย หลายล้าน

แล้วเนี่ยเมื่อคืนนี้สี่ทุ่มครับไม่ได้นอนกันอะ
ตำบลน้ำชำอำเภอสูงเม่นที่จังหวัดแพร่ครับ
โอ้โหคือมันเป็นบ้านไม้สักสองชั้นนะ
แล้วที่เป็นโรงงานไม้แปรรูปอันนั้นเขาต่อเติมด้านหลัง
แล้วก็มีพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่ทำเสร็จแล้วด้วย

ไฟมันเริ่มมาจากชั้นสองของบ้านครับ
แล้วก็ลามลามลามโอ้นี่วอดแล้วเหลือแต่โครง
เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงกว่าสิบคันไปฉีดน้ำสกัดครับ
ก็สองชั่วโมงคุมเพลิงไว้ได้แต่ยังไม่ได้ดับทั้งหมดนะ
ชั่วโมงนี่คือคุมไว้ได้ในวงจำกัด
ไม่ให้มันลามไปยังโรงเก็บไม้ที่อยู่ด้านหลัง
ชาวบ้านที่เห็นก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นโอ้ก็นั่งนั่งกินเลี้ยงสังสรรค์ว่าลอยกระทงกันอยู่ตอนสี่ทุ่มเนี่ย
เห็นไฟเริ่มมาแล้วจากชั้นสองด้านหลังบ้าน
ก็รีบเข้าไปช่วยกันช่วยกันดับไฟ
แต่พอเป็นบ้านไม้สักคุณผู้ชม
ทีนี้ไฟก็เลยลามเร็วเลยนี่ตอนนี้คุมเพลิงไว้ได้แล้ว

ตอนที่ชาวบ้านไปช่วยเนี่ยไม่มีอุปกรณ์ดับเพลิงเลย
ก็เลยต้องพากันล่าถอยครับทำได้แค่ช่วยกัน
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาดับไฟครับ

เรียกคุณลุงแล้วกันนะลุงเกษตรอายุหกสิบเก้าปี
เล่าให้ฟังว่าตอนที่เกิดเหตุไฟไหม้โอ้ตอนนั้นบ้านลุงไม่มีคนอยู่
ก็เลยไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่
ความเสียหายเนี่ยหลานเอ้ยน่าจะหลายล้านบาทล่ะ

น่าจะได้สำรวจความเสียหายกันต่อครับ